คุณผู้ชมฮะจากเรื่องราวที่โด่งดังอยู่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
กรณีของพศสองรูปมาแบตเทิลกัน
แสดงธรรมะผ่านไลฟ์นะฮะนี่คนเข้าไปดูตอนนั้นน่ะ
เป็นแสนแสนนะสองแสน กว่า คุณพีคพีคนี่สองแสนเหมือนกันนะ
แล้วก็ดูยาวตั้งแต่สองทุ่มกว่าเนี่ย
แล้วคนที่เข้าไปชมเข้าไปฟังนะโอ้โหขำขำกริ้งกับธรรมะ
ที่พระทั้งสองรูปได้มีการแสดงธรรมผ่านโลกโซเชียลแบบนี้
แล้วมันเป็นปรากฏการณ์นะเพราะอะไรรู้ไหมแอดมินเพจต่าง
สื่อต่างคือเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์
มันกลายเป็นพื้นที่ของการคอมเมนต์เนี่ยได้ขายของได้โปรโมทด้วย
เออนะครับแล้วก็นี่อย่างที่บอกไปว่าแบรนด์ต่าง
สินค้าต่างเข้าไปดูก็เป็นพื้นที่ในการคอมเมนต์อะไรต่าง
แล้วก็ในการโปรโมทอะไรต่างและอีกอย่างหนึ่งนะ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะเลยคนเข้าไปตัดต่อรูปพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองแบบโอ้โห
แปลกเยอะเลยนะคุณนะพระมหาภัยวันเองฮะ
หลังจากที่มีการไลฟ์กันเสร็จสิ้นและเป็นกระแสที่ท่านเองก็บอกว่าโหไม่น่าเชื่อเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
ท่านก็โพสต์เฟซบุ๊กแชร์ภาพลาเต้อาร์ตศิลปะบนแก้วกาแฟโดยฝีมือของ อ่า
ช่างศิลป์คนหนึ่งที่สร้างสรรค์มาเป็นภาพหน้าเหมือนของพระมหาไพรวัลย์ด้วยนะครับพร้อมแคปชั่นแซวตัวเองว่า
สภาพบุญบาปใครจะกินลงนะครับจากนั้นพระมหาภัยวันก็เข้าไป
คอมเมนต์แกล้งตัวเองนะฮะแกล้งตัวเองว่าพระมหาภัยวันเท่ากับโน้ตเชิญยิ้ม นะฮะ
ทำเอาบรรดาญาติโยมนะครับถึงกับ ลั่นเลยเข้ามากดฮากันเป็นจำนวนมาก
ขอผ่านตรงนี้เออผ่านตรงที่ไลฟ์ไปเพราะคุณ
เพราะว่าไลฟ์คนดูแล้วเรานำเสนอข่าวไปแล้ว สองสาม วันแล้วนะฮะ
ดังนั้นเอาที่หลังจากไลฟ์ดีกว่าว่าพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
ท่านมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง
นี่อย่างที่เห็นว่าลาเต้อาร์ตนะศิลปะแก้วกาแฟเนี่ย
เป็นภาพของพระมหาภัยวันนะครับแล้วก็
เราจะเห็นว่าในไลฟ์สดพระมหาภัยวันยังใช้คำศัพท์วัยรุ่นต่าง
เอาคำศัพท์เรารวบรวมมาให้ทราบกัน
คุณอาริยาบอกไหมคำสาป
คำศัพท์พศที่เราได้ยินกันเนี่ยพอพานสอเสือเนี่ยพศคือพระสงฆ์
แล้วมีคำว่าอะไรขิงขิงคือเหมือนกับเป็นการอวดอะ
ส่วนคำว่าเท่ากับเท่ากับนี่แปลว่าไม่เท่ากับนะคุณผู้ชม
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีคำว่าสภาพ

คือยอมรับสภาพความเป็นจริงรูปลักษณ์ปัจจุบัน
แล้วก็จะมีคำว่าอะไรอีกอะจึ้งจึ้ง
จึงก็คือดีงามส่วนนี้สู่ขิต
สู่ขิตคือสู่สุขติดับสิ้นตายนั่นแหละ
แล้วก็ไหว้สาคือไหว้กราบ
แล้วก็เมื่อกี้คุณสืบสกุลพูดมีอะไรนะแกงใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เกิดจากการไลฟ์นะฮะ
แล้วก็ทีนี้คือหลังจากการไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว

กระแสที่เห็นด้วยกับการแสดงธรรมของพระทั้งสองรูป
กับกระแสที่ต่อต้านคัดค้านเหมือนกัน

แล้วก็มีพระชั้นผู้ใหญ่ก็มาว่ากล่าวตักเตือนกัน
แล้วก็ทั้งพระมหาสมปองกับพระมหาภัยวัน
ท่านก็ชี้แจงผ่านเฟสส่วนตัวของท่านเหมือนกัน

ล่าสุดนักร้องมาแล้วนะครับ
ก็คือนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
โอ้โหมาตามนัดฮะ
เปิดเผยบอกว่าสมาคมได้ทำคำร้อง
ส่งไปยังทั้งมหาเถระสมาคม
และสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ
เพื่อขอให้มีบัญชาในการสอบสวน
เอาผิดภิกษุทั้งสองรูปนะครับ

โดยไลฟ์สดเอาธรรมะมาสอน
จนเป็นเรื่องตลกขบขัน

ไม่ใช่วัดปฏิบัติของภิกษุ

เขาพูดตรงพูดแรงเหมือนกันนะ
เขาบอกเขาอยากชี้ให้พศเนี่ยสำนักพุทธเนี่ย
เห็นว่าการกระทำของพระทั้งสองรูปเนี่ย

ที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่แสวงหาปรมัติอันเป็นทาง

เพื่อถึงการดับทุกข์โดยมีพระวินัยบัญญัติ

แต่ปรากฏว่าทั้งสองรูปนะคุณนะ
ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยที่บรรยัติไว้
ถ้าทำไม่ได้ก็จะถือว่าเป็นเพียงคนโกนหัว

เอาผ้ามาห่มตนให้ดูเหลืองคล้ายดั่งพระพิสุเท่านั้น
และเป็นบุคคลที่ไม่สังวรว่าตนนั้นต้องบินทบาทเลี้ยงชีพเป็นอาจิน
หาใช่มาแสวงหาเงินทองความร่ำรวยจากการบวชเป็นพระ
ที่บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
เหมือนประชาชนเท่านั้นเองนะครับ
และนายศรีสุวรรณยังอ้างนะฮะว่าการไลฟ์สด
เพื่อต้องการเผยแพร่ธรรมะของพระทั้งสองรูป
และบอกเป็นการเผยแพร่ธรรมะให้เท่าทันยุคสมัย
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนรุ่นใหม่บ้างแหละ

ไร้น้ำหนักของเหล่าพศพวกนี้เท่านั้นครับ
เพราะคนจะทราบซึ้งในธรรมะต้องมาจากระบบการสั่งสอนอบรมมา
ตั้งแต่ครอบครัววัดโรงเรียนร่วมกัน
ไม่ใช่มาจากพิสุที่ทำตนเป็นคณะตลก
ที่เปลี่ยนหน้าจากหม่ำเท่งโหน่งมาเป็นสองพศกลุ่มนี้ ก็พูดแรงเหมือนกันนะ
แรงสิคุณ นี่เอาจริงนะคือคุณศรีสุวรรณชี้แจงหลักๆเลย
คือบอกว่าเป็นพระไม่ใช่ตลกถูกไหม แล้วนี่ทางฝั่งพระมหาไพรวัลย์ดี ครับ
ฉันเห็นเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วบอกว่าอ้าว
แล้วศรีเป็นนักร้องเหรอทำไมร้องเก่ง เออ นี่เพิ่งโพสต์นะ พระมหาไพรวัลย์เนี่ย
ท่านโพสต์ไว้บอกว่าร้องเก่งขนาดนี้ The Voice ต้องเข้าแล้วล่ะสภาพ
แล้วก็คอมเมนต์หลังจากที่มีอะไรนะญาติโยม
เขาเข้าไปแสงความคิดเห็นพระมหาภัยวันก็คอมเมนต์กับญาติโยมบอกว่า
นี่อย่ามาเก่งกับอัตมานะโยมประทองนึกว่าหิวข้าวที่ไหนได้อะไรก็ว่าไปนะครับ
แล้วก็อ้าวเป็นสีแล้วสีเป็นนักร้องเหรอทำไมร้องเก่งอะไรแบบนี้
คุยธรรมะนะฮะไม่ใช่รอเผาศพคนตายจะให้ต้องทำเป็นเศร้า
ใช่แล้วก็บอกด้วยบอกว่าดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูตัดสาย
ครับแต่ทีนี้เรื่องนี้นะฮะเราก็ต้องไปถามจากทางด้านของ
ผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศเนี่ยนะฮะ
พศอันนี้พศของจริงนะพอพานสศาลาแต่ว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
แต่พอพานสอเสือที่พระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองเขาย่อไว้แปลว่าพระสงฆ์
ใช่ นะฮะทางพศสำนักพุทธเนี่ย ผู้อำนวยการก็คือนายณรงค์ทรงอารมณ์เปิดเผยนะครับ
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยดูจากไลฟ์ดูจากการแสดงธรรมผ่านโซเชียลของพระสองรูปเนี่ย
ไม่ถือว่ามีความผิดวินัยรุนแรงของพระสงฆ์
โดยพศได้มอบหมายให้นายสิบบวรแก้วงามโคศกสำนักพุทธเนี่ย
เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้แต่โดยหลักขั้นตอนนั้นเจ้าคณะกรุงเทพมนคร
ซึ่งขณะนี้เจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงทำหน้าที่รักษาการ
เป็นเจ้าคณะกรุงเทพมนครแม้จะยังไม่ได้แต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
แต่ท่านมีอำนาจเต็มที่จะปกครองสั่งการอย่างหนึ่งอย่างใดตามเห็นแก่สมควร
พอบอกแบบนี้ดิฉันก็เลยเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ค พระมหาไพรวัลย์อีก
พระมหาภัยวันก็โพสต์นะคะอนุโมทนาขอบคุณท่านผอสำนักพุทธ
และท่านรองผอที่ให้ความเป็นธรรมกับพระตัวเล็กทั้งสองรูป
แฮชแท็กรักสำนักพุทธมากแล้วก็บอกว่าปลยินดีมากนะ
หากสำนักพุทธจะให้อัตมาช่วยโปรโมทโครงการหรือว่ากิจกรรมทางศาสนาใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
แต่ทีนี้ก็ต้องดูอำนาจทางสงฆ์นะเจ้าคณะกรุงเทพท่านจะว่ายังไง
ท่านจะสั่งการให้เจ้าอาวาสวัดของพระทั้งสองรูปไปสั่งการต่ออะไรยังไงนะฮะ
ก็ต้องดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ